ขึ้นที่อุบลราชธานีนะฮะเป็นเหตุพระสงฆ์หื่น อืม
ก่อเหตุข่มขืนสาวอายุสิบเจ็ดปีภายในกุฏิหลังจากนั้น
ทำร้ายร่างกายกะจะฆ่าเลยคุณเขาบอกเอาค้อนตอกตะปู
ทุบไปที่หัวของฝ่ายหญิงจนกระทั่งนะฮะ
ยายไปตามเห็นว่าหายไปนาน
ทำไมหลานสาวหายไปนานไปพบหลานสาวบาดเจ็บสาหัส
ต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยนะครับ
จ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับในวัดนะครับ ผมกำลังเดินทาง เจ็บผู้หญิงผู้ชายนี่ เอามาข่มขืนน่ะสิขา เอามาข่มขืนน่ะสิขาสันติอยู่ในบ่อนเนาะคุณ อันนี้ก่อนนะ มีหน่อยๆ ไปพาไปบางทีเกิดเหตุดิไปได้ผู้
เจ็บเจ็บหนักอยู่เหรอ โอ้ย เอาขวานตะปูถูกไปในขวานตะปูยังตีเดือดอยู่ ฮะ โอ้ยเบื้องต้นเฮา บะขึ้นว่าสิหนีไปทางไหน โอ้โหเนี่ยฮะคือจอนนี่มือปราบอินดี้อดีตตำรวจกองปราบฝีมือดีนะฮะ
ก็รุดมาที่เกิดเหตุเลยเพราะว่าเป็นเหตุอุกชะกันนะครับ
หลังรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอพิบูรมังสาหาร
จังหวัดอุบลราชธานีก่อเหตุข่มขืนฆ่านางสาวเออายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ค้อนตอกตะปูทุบศีรษะจนกระโหลกยุบเจ็บสาหัสนะครับ
ญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
พระผู้ก่อเหตุนะฮะเรียกเป็นพระดีไหมคุณ
คือนายอุทิศหลักทองอายุห้าสิบหกปีเพิ่งบวชได้ห้าพันศา
ขี่จักรยานยนต์สีเทาทะเบียนหนึ่งกไก่รอเรือแปดเก้าหกเจ็ด
ของผู้บาดเจ็บหลบหนีไปทางอำเภอศรีเมืองใหม่
ตอนนี้มีการประสานตำรวจสพใกล้เคียงตั้งจุดสกัดแต่ยังไร้วี่แววอยู่นะครับ
เราก็เลยต้องแจ้งทะเบียนรถให้คุณผู้ชมได้ทราบเผื่อใครเจอก็เป็นเบาะแสนะฮะ
กุฏิพบที่นอนกลางมุ้งมีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ
มีค้อนตอกตะปูอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็ที่ประตูมีข้อความเขียนว่าพวกมึงมองข้ามกู
หาว่ากูเป็นพระไม่ดีพวกชาวบ้านไม่รู้อะไร
คุณผู้ชมนี่เขียนตัวใหญ่ไว้แบบนี้เป็นลายมือนะฮะ
คุณพระอายุเท่าไหร่ละห้าสิบหกหญิงสาวอายุแค่สิบเจ็ดนะครับ
นับถือกันเหมือนญาติละคุณปกติแล้วนะฮะค่ะ
สาววัยสิบเจ็ดเนี่ยจะเข้ามารับจ้างซักจีวรให้พระรูปนี้ที่กุฏิเป็นประจำครับ
ทีนี้ยายของสาวอายุสิบเจ็ดปีก็คือคุณยายบุญแต่งเปิดเผย
บอกว่าพระอุทิศโทรศัพท์มาตามนางสาวเอหรือว่าหลานสาวให้เข้าไปซักจีวร
หลานสาวจะเอาเงินค่าจ้างไปทัศนศึกษาที่จังหวัดนครราชศรีมา
ดังนั้นหลานก็เลยไปรับจ้างซักจีวอนนะครับ
ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ทำไมหลานสาวยังไม่กลับมาบ้านสักที
ก็เลยไปตามที่กุฏิไม่มีใครออกมา
แต่รู้สึกว่ามันเหมือนมีเสียงคนอยู่ในกุฏินะ
มีเสียงกุกักกุกักอยู่ข้างในนะครับ
ทีนี้ยายก็เลยเหมือนงัดประตูเข้าไป
พบหลานสาวเลือดอาบบาดเจ็บสาหัส
ใบหน้าและศีรษะมีแต่เลือดเต็มไปหมดนะครับ
คุณผู้ชมฮะความคืบหน้าทางคดีเช้าวันนี้
ทางด้านภูมิกับการสืบสวนจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็รองภูมิกับการสืบสวนสพพิบูลมังสาหารนะครับ
รวมถึงจอนนี่มือปราบอินดี้
ประชุมกับชาวบ้านและผู้นำชุมชน
ติดตามตัวพระอุทิศตามทุ่งนา
และสถานที่ที่คาดว่าจะหลบหนีไปซ่อนตัว
แต่ยังไร้วี่แววยังไม่พบนะครับ

แต่คาดว่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
ก็ต้องรอในการที่สอบปากคำพยาน

และที่สำคัญต้องจับกลุ่มตัวให้ได้คุณ

ถึงจะคลี่คลายปมการก่อเหตุในครั้งนี้ได้นะครับ
ถึงแม้ว่าอ่านข่าวนี้อาจจะเรียกพระ

แล้วก็รู้สึกแปลกแต่ก็ต้องอย่างที่บอกแล้วค่ะ